กลับมาช่วงนี้มาดูประเด็นเรื่องของการหึงโหดฆ่ากันตายหน่อย
เป็นกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะคือพยายามที่จะไปพูดคุยปรับความเข้าใจกับแฟนสาว
ปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวนะ
ตัดสินใจใช้อาวุธปืนที่พกมาด้วยค่ะยิงไปที่แฟนตัวเองสามนัด
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
กลับมายิงตัวเองที่รถที่ขับตามกันไปเนี่ยคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุ
รถคันนี้คนก่อเหตุก็คือนายแจ้วทองทวีอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
แล้วก็เป็นคนก่อเหตุเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่หนึ่งตำบลเกาะเต่า
อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุงนะคะตอนที่ตำรวจไปถึง
ไปตรวจสอบรถคันแรกไปพบคนก่อเหตุก็คือนายแจ้วถูกอาวุธปืน
ยิงที่ศีรษะคือปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรอาการสาหัสกู้ภัย
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ตรงจุดเกิดเหตุรถอีกคันหนึ่งก็คือ
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนภายในรถไปพบนางพิยพรไข่เกิดอายุ สามสิบเก้า ปี
ก็คือเป็นแฟนของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
บ้านควนดินแดงตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุน
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดเดียวกันเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดเข้าที่ใบหน้าอีกหนึ่งนัด
ตอนนั้นตอนที่อยู่ในวินาทีที่เกิดเหตุเธอบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลควนขนุนแต่ก็มาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจไปตรวจสอบภายในรถของคนก่อเหตุไปพบจดหมายลาตายค่ะ
ลักษณะคือขอโทษครอบครัวที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้
แล้วบอกด้วยนะว่าสาเหตุเนี่ยสาเหตุที่ ตัดสินใจทำลงไปเนี่ยเกิดมาจากฝ่ายหญิง นอกใจ
หลังจากที่คบหากันมานานถึงสามปีคือลักษณะว่าตอนหลังฝ่ายหญิงเหมือนตีตัวออกห่าง
ไปมีใจให้กับชายอื่นก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปถามนางปียพรสงกลับอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นเจ้าของร้านขายของชำ

คุณปียพรบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถเก๋งกับรถกระบะขับตามกันมา
แล้วก็มาจอดอยู่ที่หน้าร้านจากนั้นผู้ก่อเหตุลงมาจากรถกระบะ
แล้วก็เดินตรงมามาเคาะกระจกรถของผู้ตายฝั่งคนขับ
เพื่อให้เปิดประตูแต่ปรากฏว่าผู้ตายไม่ยอมเปิดประตูนะคะ
สุดท้ายคนก่อเหตุตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงผ่านกระจกฝั่งคนขับสามนัด
แล้วก็เดินกลับไปขึ้นรถกระบะ
หลังจากนั้นพอไปถึงรถกระบะสักพักหนึ่งค่ะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด
คุณปียพรเจ้าของร้านขายของชำก็เลยตัดสินใจ
ใช้โทรศัพท์โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
ให้มาดูหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาจอดกันเหรอคะ จอดมาถึงก็เห็นรถจอดแล้วมีคนลงมาจากรถผู้ชายคนนึง ค่ะนี่จอดปกติ ค่ะซึ่งก็จะแบบ
ก็มาซื้อกล้องกันนะนะก็ไม่สนใจเลยแต่ก็ปปั้นไปไปก็ ก็โกตูอยู่ ไม่เปิด ประมาณสามนัด พอประตูทางนี้ไม่เปิด แล้วก็ยิงผ่านไปกี่นัด สามนัดแล้วนกก็วิ่งเลย ตัวเองกันวิ่งเลย
คุณปิยพรบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็มีลูกค้าอยู่ที่ร้านขายของชำของเธอนะคะ
พอทุกคนได้ยินเสียงปืนก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
ก็กลัวเหมือนกันนะกลัวว่าจะโดนลูกหลงนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งท่านเนี่ยนะคะ
ที่เราไปสอบถามแล้วก็พูดคุยด้วยก็คือ
นางเพ็ญศรีดวงจันทร์อายุสามสิบเก้าปี
เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลดอนทราย
บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยจริงแล้วนะ
ไปดูพื้นเพลักษณะนิสัยใจคอเนี่ยนะคะ
เป็นคนนิสัยดีเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน
ก่อนหน้านี้สักประมาณหนึ่งเดือน
ผู้ตายเนี่ยเคยบ่นว่ามีปัญหากับฝ่ายชาย

ก็เลยตัดสินใจย้ายที่ทำงาน
มาทำงานที่กองการศึกษาของเทศบาลตะบนดอนทราย
แต่ก็ไม่คิดนะคะว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้น
ทีนี้เนี่ยมาดูฝากฝั่งตำรวจกันหน่อยนะฮะ
ตำรวจสพควนขนุนสอบสวนแล้วทราบว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นม่ายสาวหน้าตาดี
สามีเสียชีวิตไปแล้วสักประมาณหกปีก่อนค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็เลยพยายามที่จะติดต่อเข้ามา
คือขอคบตามตื้อตลอดเวลา
แต่ผู้ตายรู้จักกับครอบครัวฝ่ายชาย
ก็เลยตีตัวออกห่างเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดปัญหา
ต้องขอย้ายจากครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ไปทำงานที่เทศบาลตำบลดอนทราย
ทำให้นายแจ้วก็คือคนก่อเหตุเข้าใจผิด
คิดว่าเอ๊ะที่ย้ายที่ทำงานเนี่ย

ที่สุดก็เลยตัดสินใจก่อเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ